เอาล่ะคุณผู้ชมแก๊งทวงหนี้โหดโหดไหม ไปไม่เจอลูก
หนี้เจอลูกจ้างลูกหนี้แก้ผ้าทำงานเฮ้ยทำขนาดนี้
ไหมล่ะครับเหตุการณ์นี้เกิดขึ้นนะครับไปดูกล้อง
วงจรปิดที่บาเบียที่พัทยาใต้บางละมุงชนบุรีครับ
ผู้ชายคนนี้นี่ยืนฮะเอามือเท้าประตูอยู่
เสื้อยืดแขนยาวสีดำยืนคุยกับพนักงานผู้หญิงที่อยู่ในร้าน
นะครับลักษณะเสียงดังโวยวายนะครับ
แล้วบังคับให้พนักงานผู้หญิงเนี่ย

ครูด้วยนะไม่รับประกันความปลอดภัยครับ

ท่าทางตื่นกลัวทีเดียวเหตุการณ์นี้เกิดขึ้นบ่ายวันที่ ยี่สิบแปด พฤษภาคมที่ผ่านมา
พอเช้าเช้ามาเช้ายี่สิบเก้าพฤษภาคม
กล้องวงจรปิดจับภาพผู้ชายสองคนมาก้ม
เห็นไหมครับเห็นไหมครับนะฮะสองคนลูกศรแดง
ก้มเงยเงยก้มอยู่ที่บานประตูกระจกของร้านนะครับ
แล้วก็ขี่มอเตอร์ไซค์หนีไปต่อมาเจ้าของร้านมาตรวจสอบประตูร้านนะครับ
ก็มาตรวจสอบเออรูกุญแจมีสำลีอุดอยู่คุณผู้ชม
แล้วใกล้กันเจอหลอดกาวแบบซุปเปอร์กรูครับ
ถ้าบ้านเรียกกาวตาช้างอะนั่นแหละฮะกาวตาช้าง
โอ้โหไม่สามารถใช้กุญแจอะไรเปิดได้สิครับ
เจ้าของบาเบียเล่าบอกว่ากลุ่มชายดังกล่าวเป็นแก๊งทวงหนี้นอกระบบครับ
ก่อนหน้านี้เนี่ยคือเจ้าของร้านเนี่ยไปกู้เงินมา
เพื่อจะพยุงธุรกิจของร้านก็ไปติดต่อจากแผ่นใบปลิวนะครับ
วางทิ้งไว้ไปกู้มาสิบสี่เจ้าคุณผู้ชม
เจ้ายอดรวมกว่าแปดแสนบาทครับจ่ายดอกตกวันละนะวันละนะ
หมื่นกว่าบาทฮะโอ้โหยอมรับว่าหาเงินไม่ทัน
แล้วก็ถูกคุกคามเรื่อยมาคือวิธีคุกคามเป็นยังไงบ้าง
เริ่มจากโทรศัพท์ก่อนเลยนะครับมาขู่เอาชีวิต
แล้วก็มาถึงที่ร้านบังคับให้พนักงานเนี่ย
เปลือยกายครับแล้วก็หาเงินใช้หนี้แทนในจ้าง
ล่าสุดก็ใช้กาวหยอดรูกุญแจครับเปิดเข้าเปิดออกไม่ได้เลย

แล้วก็เขาเขาซื้อแม่กุญแจมากะว่ามันมันจะล็อกข้างนอกได้
คือขังเราไว้ข้างในอืม แต่ว่าโชคดีที่มันไม่มีหูช้าง

แล้วเจ้าที่เขามาเอ่อเอากาวมาหยอดเนี่ยเจ้าไหนครับรู้ไหมจำได้ไหม

แล้วแล้วรู้สึกยังไงครับเนี่ยวันนี้ปิดร้านเลยเหรอ ปิดเลยค่ะ

เขาอะเหรอ กลัวค่ะถ้าเกิดเข้ามาก็มีแต่ผู้หญิงด้วยกัน

ก็ร้อยละยี่สิบต่อยี่สิบสี่วัน
ผู้สื่อข่าวไปที่ร้านครับไปที่ร้านก็เจ้าของร้านอยู่ระหว่างเก็บหลักฐาน
ในนั้นก็มีใบปลิวนะครับโฆษณาเงินกู้ด้วยใน
เขียนบอกว่ามีปัญหาด้านการเงินโปรดนึกถึงเรานะครับ
นอกจากนี้ผู้เสียหายยังเปิดสมุดจดรายชื่อเจ้าหนี้นะครับ
ที่ลงยอดเงินไว้เป็นหลักฐานสังเกตว่าผู้เสียหายต้องจ่ายเจ้าหนี้เนี่ย
ในแต่ละวันไม่ต่ำกว่าสิบคนครับยอดรายวันมีตั้งแต่ห้าร้อยจนถึงหมื่นหนึ่งนะครับ
แต่ละลายต่อวันนะนี่ครับนี่นะดูตารางตารางเขาเนี่ย
พนักงานของร้านเล่าบอกว่าวันเกิดเหตุเจ้าของร้านเนี่ยนะครับ
หาเงินมาจ่ายหนี้เพื่อดูแลร้านบางครั้งนะครับก็มาอยู่ที่ร้านหรอก
ไอ้แก๊งตรงนี้มันมาทุกวันครับแล้วก็คุกคามแบบนี้
วันเกิดเหตุนอกจากจะขู่ให้เธอเนี่ยคือลูกจ้างของร้านคนนี้
เปลือยกายแล้วนะครับยังบังคับให้เอาเงินลูกค้ามาจ่ายให้พรุ่งนี้ก่อนด้วยครับ
เพราะว่าอีกอย่างหนึ่งอะก็เหมือนนี่แหละมาเก็บหนี้ทุกวันลูกค้าก็กลัวใช่ไหมล่ะ
เอางี้ถ้าเราไม่ถ้าพี่เราไม่มีตังค์เราก็ ถอดเสื้อผ้าโชว์เลยกลางถนนเลยลูกค้าเอาตังค์มาให้พี่พี่
พี่พูดใหม่ได้ไหม เออพี่พูดอย่างนี้หมายความว่ายังไง หนูก็เลยเดินหนี
แต่มันมีคนนึงคนคนที่ผมยาวเนาะ แล้วคนนี้เป็นใครก็ลูกค้า
ก็ไปเอาตังค์กับลูกค้ามาสิ เอ้าเขาเป็นลูกค้านะพี่ ขายของไม่ได้
ทั้งตัวหนูมีอยู่สองร้อยแต่เป็นเงินส่วนตัวหนูนะ เออเอามาก่อน เอา อันนั้นมันเงินหนูนะพี่
แล้วเขาบอกให้เจ๊โอนตามไปแปดร้อย แล้วสรุปเรามีเท่าไหร่ ในเกมไม่มี
เพราะเราขายของไม่ได้ เอามาหาตัวไม่เจอทำยังไงต่อ
แชทมาครับคุณผู้ชมแชทมาขู่ตลอดเวลาตอนนี้ภาวะกันหมดร้านแล้วนะครับ
เตรียมจะไปแจ้งความแหละนะครับแต่อีกฝ่ายก็ท้าด้วย
ไม่กลัวหรอกนะกฎหมายนะครับเขาก็เลยบอกว่าอย่างนั้นสื่อมวลชนต้องช่วยให้ความเป็นธรรมด้วยแล้วล่ะครับ ค่ะ